คุณผู้ชมคะตามเรื่องของน้องฟลุ๊กเยาวชนชายวัยสิบหกปีกันต่อค่ะ
ที่รับจ้างเปิดบัญชีม้ากับทางเว็บไซต์
พนันออนไลน์ปรากฏว่ามีเงินโอนเข้ามาประมาณสักสามแสนบาท
แต่น้องฟลุ๊กเหมือนกับว่าถอนออกมาแล้วก็ไปใช้เงิน
ไปใช้จ่ายไปใช้หนี้ไปซื้อของ
กลายเป็นว่าน้องฟลุ๊กถูกอุ้มไปแล้วไปทำร้ายร่างกายค่ะ
โดนทำร้ายร่างกายจนน่วมจนสาหัสปางตายใช้คำนี้เลยดีกว่า
แล้วเอาน้องไปทิ้งอยู่ริมถนน แบบน้ำลายฟูมปากเลยอะพี่อุ๋ยครับ

อันนี้คือภาพเหตุการณ์ที่เมื่อวานนี้เราก็เล่าไปแล้วก็ให้ดูภาพนี้นะคะ
กันยายนวงจรปิดในซอยอำพรไพศาลที่นนทบุรีค่ะย่านปากเกร็ด
ชายชะกันหกคนเดินเข้ามาแบบนี้มาที่ร้านซ่อมรถจักรยานยนต์

นี่นะคะ น้องฟลุ๊กกำลังยืนอยู่ใช่ไหมคะมาประกบ
แล้วเดี๋ยวจะมีผู้ชายคนหนึ่งเหมือนกับเอาปืนจี้เขาที่หลัง นี่แบบนี้

คือทำทีมาเหมือนจะมาขอดูจักรยานยนต์ที่ฟลุ๊กเขาประกาศขาย
ใช่ค่ะแต่สุดท้ายนี่มีดจี้เลยอะ
จ่อไปขออภัยค่ะปืนจี้หลัง

แต่มันจะมีจังหวะที่ปืนมันไปโดนกลุ่มชายชะกันที่มาด้วยกันไปคนหนึ่ง
ครับ นี่เสื้อฟ้าๆเนี่ยนะ นี่ จังหวะตรงนี้ แล้วร่วงลงไปกับพื้น จังหวะ นี้ค่ะร่วงลงไปแบบนี้ค่ะ
แต่กลุ่มที่มาด้วยกันก็เดินไปเลยนะคะทิ้งเอาไว้ริมทางแบบนั้น
คือเพื่อนของเพื่อนของฟลุ๊กที่อยู่ที่ร้านซ่อมจักรยานยนต์เนี่ย
บอกว่าตอนที่เขาจี้เอาปืนจี้ตัวฟลุ๊กเนี่ยเขาตะโกนมาบอกคนอื่นว่า
อย่ามายุ่งอย่าให้อย่าเข้ามายุ่งเลยนะคนที่เป็นเสื้อดำอะ
เลยไม่มีใครกล้าไปช่วยกล้าไปทำอะไรไงพี่อุ๋ย
จังหวะตรงนี้คนเสื้อดำเนี่ยยิงปืนขึ้นฟ้านัดหนึ่ง
แล้วคนเสื้อฟ้าเนี่ย พอได้ยินเสียงปืนเนี่ย
เขาไปถกเสื้อขึ้นมาเพื่อจะโชว์ปืนที่เอวให้กับคนอื่นเห็น
ค่ะ ก็เลยไม่แน่ใจว่าเนี่ยคนเสื้อดำเนี่ยความจริงแล้วเดินมาด้วยกันเนี่ย
จำไม่ได้หรือเปล่าว่านี่คือพวกตัวเอง ไปเห็นเขาโชว์ปืน
ก็เลยยิงใส่หรืออะไรยังไงเหมือนกับเนี่ยเขาอยู่พวกเดียวกัน
แล้วเขายิงกันเอง แต่ว่าภาพนี้คือหลายคนก็สงสัยว่าเอ๊ะหรือว่าคนที่โดนยิงแล้วร่วงล้มลงไป
เป็นเพื่อนของน้องฟลุ๊กหรือเปล่าแต่ว่าตัวคุณตาของน้องก็ออกมาบอกแล้วว่าไม่ใช่
เพราะว่าถ้าดูภาพจากกล้องวงจรปิดภาพนี้มันก็จะเห็นเหมือนกับว่าเขาเดินมาด้วยกัน
กับกลุ่มชายชะกันกลุ่มนี้หรือเปล่าคือเมื่อวานคุณตาให้สัมภาษณ์กับทีมข่าวของเราไง
เพราะว่าคนสงสัยว่าเอ๊ะใครเนี่ยที่โดนยิงร่วงลงไป
ต้องดูตอนภาพแรกที่เดินเข้ามาเลยอันนี้ตอนเดินไปนะฮะ
ที่เอาตัวฟลุ๊กไปแล้วแต่ปล่อยเสื้อฟ้าเนี่ยตอนนี้ยังเจ็บอยู่ถูกยิง
ใช่แล้วก็กองอยู่กับพื้น เนี่ยตอนเดินเข้ามา อ่านี่เห็นไหม
เขาก็เดินมาเป็นกลุ่มเดียวกันแบบนี้ค่ะ เสื้อฟ้ากับเสื้อดำเนี่ย
ที่ถือปืนเนี่ย ที่เอาปืน ไปจี้ฟุกอะ มาด้วย กันเลย เนี่ยค่ะ คุณตาเลยบอกก็ดู ภาพนี้สิ
เขาเดินมาด้วยกันแล้วจะมาบอกว่าคนที่โดนยิงเป็นเพื่อนของทางฟลุ๊กได้ยังไง
เหมือนซัดกันเองอะไรก็ไม่รู้เพราะอะไรก็ไม่รู้ นี่ค่ะอีกมุมหนึ่ง
อย่างนี้นะคะ แต่สุดท้ายพอเสื้อฟ้าร่วงลงไป
กลุ่มชายชะกันที่ตอนเดินมาเดินมาด้วยกันเขาก็เดินไปเลย
แล้วเหมือนกับหันมาแบบนี้นี่โชว์ปืนแบบนี้อีกต่างหาก
อีกหนึ่งรอบนะคะ แต่สุดท้ายหลังจากภาพตรงนี้ค่ะ ปล่อยทิ้งไว้เลย
วันเดียวกันนะคะช่วงประมาณสี่ทุ่มนะคะ ไปเจอร่างของน้องฟลุ๊ก ครับ
ถูกทิ้งอยู่ริมถนนมอเตอร์เวย์เป็นพื้นที่รับผิดชอบของจังหวัดฉะเชิงเทรา
น้ำลายฟูมปาก อาการหนักมากปางตาย เอาไปจากร้านซ่อมจักรยานยนต์ที่นนทบุรี
เอาไปซ้อมค่ะแล้วตอนแรกที่บอกว่าเหมือนกับเอาอะไรกรอกปากน้อง
อ่า จนน้ำลายฟูมปากไม่รู้ยาพิษหรืออะไร นี่นะคะ ครับ โอ้โห
ทีนี้ค่ะคนที่ถูกออกหมายจับ คนแรกคือนายกิติพรบัวน้อย
คุณผู้ชมคะคนนี้เคยเป็นข่าว เราเคยเล่าด้วยแหละ เหรอฮะ เฮ้ย
ตู้ปลาที่มีพริตตี้ไปไหว้อยู่ในตู้ปลา ใส่บิกินี่ไหว้อยู่ในนั้นอะ ทำไมฮะ
อ่า เหรอ ก็นั่นแหละก็ร้านเขาเองอะ อ่านี่ค่ะ
นี่คือคนแรกนะคะที่ถูกออกหมายจับแต่ทีนี้ ตอนเปิดร้านอะไร
ใช่เดี๋ยวเราไปตามต่อเดี๋ยวคุณผู้ชมเดี๋ยวคราวนี้ช่วงท้ายเดี๋ยวเราจะตามต่อเรื่องตรงนี้นะคะ
แต่ให้ดูการออกหมายจับเพิ่มค่ะ อีกหกคนนะคะนายอิทธิพลฤทธิ์นรงค์อายุยี่สิบเจ็ดครับ
นายอนุรักษ์เดชะอายุยี่สิบสามนายเศรษฐาจิระพนานุรักษ์อายุยี่สิบสาม
นางสาวอนุสรฤทธินรงค์อายุห้าสิบสามนายไพศาลมานะปักกวีอายุสามสิบสาม
นายสุรชัยภัยทยทัศน์อายุยี่สิบหกคนนี้คือคนที่ถูกยิงบาดเจ็บนะคะ
นี่ค่ะมีผู้หญิงด้วยนะคะผู้หญิงอายุเยอะแล้วด้วยห้าสิบกว่า
นี่ก็โตโตแล้วทั้งนั้นนะ ใช่ค่ะ คือทีเนี้ยค่ะช่วงเย็นเย็นประมาณสักสี่โมง
ตำรวจจับตัวนายอิทธิพลอายุยี่สิบเจ็ดนางสาวบาจารีอายุสิบแปดเป็นแฟนสาว
นายอนุรักษ์อายุยี่สิบสามนายเศรษฐาอายุยี่สิบสาม
และนางสาวอนุสรอายุห้าสิบสองไปจับได้แถวแถวเจริญกรุงเก้าสิบสาม
เป็นพื้นที่ของตำรวจสนวัดพระยาไกร เพราะว่าเหมือนกับเขาบอกว่าเขาไปนัดรวมตัวกัน
ตั้งใจจะไปมอบตัว ทีนี้ไปจับได้ก่อนเขาอ้างแบบนี้นะคะ
ก็เลยนำตัวไปห้องสอบปากคำที่สพปากเกร็ดเพื่อสอบปากคำกันเพิ่มเติม
ทีนี้ค่ะรองผู้บัญชาการตำรวจภูทรภาคหนึ่ง
ไปสอบปากคำด้วยตัวเองที่สภ.ปากเกร็ด พลตำรวจตรีพีรพงษ์วงสมาน
สอบปากคำเสร็จก็ออกมาให้ข้อมูลกับนักข่าวแบบนี้นะคะ ครับ
กลุ่มผู้ต้องหาทั้งหมดเนี่ยเขาให้การภาคเศษค่ะ
คือเขาบอกว่าเขายอมรับแค่ว่าเป็นบุคคลตามหมายจับจริงจริงครับ
เขาถูกชวนมาแต่ไม่รู้ว่าถูกชวนมาเรื่องอะไร
เป็นเรื่องทวงหนี้หรืออะไรเขาไม่รู้เรื่อง อืม
รายล่าสุดคือนายอิทธิมนต์ว่องวานิชชัยอายุสี่สิบแปด
คนขับรถนะคะคนขับรถมาสด้านะคะ ไปมอบตัว ครับ
ซึ่งคนนี้เขายังไม่ถูกออกหมายจับด้วยซ้ำนะคะคุณผู้ชม
แต่เขาบอกว่าผมมาแสดงความบริสุทธิ์ใจ อ่า
เลยไปมอบตัวก่อนเลยตำรวจบอกว่าก็เนี่ยอีกหลายคนที่เหลือที่ถูกออกหมายจับไปเนี่ย
ค่ะ เดี๋ยวจะตามตัวเพื่อที่จะจับกลุ่มทั้งหมดมาสอบปากคำขยายผลเพิ่มเติม ครับ อืม
ทีนี้ค่ะนายกิติพรที่ถูกออกหมายจับคนแรกเลยแล้วที่เกี่ยวข้องกับข่าวดราม่า
เอาพริตตี้ใส่บิกินี่ไปว่ายน้ำในตู้ปลาเนี่ยนะคะ ครับ
เบื้องต้นตำรวจก็ยึดรถที่ใช้ก่อเหตุที่อุ้ม
นี่ค่ะ ตอนนั้นเป็นข่าวดังอยู่
ใช่ค่ะแต่เดี๋ยวจะเล่าเพิ่มเติม

แต่ทีนี้ในส่วนของตัวนายกิติพรเนี่ยค่ะ
ตำรวจบอกว่าก็ยึดรถที่ใช้ก่อเหตุ

คือไปจอดทิ้งไว้ที่บ้านของน้องสาว
ในพื้นที่ตำบลพันท้ายนรสิงห์อำเภอเมืองจังหวัดสมุทรสาคร
ตำรวจตรวจค้นเนี่ยนะคะไม่ได้เจอตัวนายกิติพรนะคะ
น้องสาวบอกว่านายกิติพรโทรศัพท์มาให้ไปรับรถที่จอดทิ้งไว้ที่พัฒนาการ
ก็เลยไปรับรถ ขับรถกลับไปจอดไว้ที่บ้าน ครับ
มาไว้ที่สพปากเกร็ดนนทบุรีเพื่อขยายผลเพิ่มเติมด้วยค่ะ
คือวันที่เกิดเหตุเนี่ยทาง กลุ่มคนที่ก่อเหตุ
เห็นในภาพในกล้องวงจรปิดที่เดินลงมาที่ร้านซ่อมจักรยานยนต์ที่ฟลุ๊กเขาอยู่เนี่ย
เขาลงมาหกคน แต่ตำรวจบอกว่าความจริงเนี่ยมากันเก้า เพราะว่ามีส่วนที่เหลือที่อยู่ในรถ ค่ะ
แต่ตอนนี้ก็จับได้หลายคนแล้ว ใช่ค่ะทีนี้ค่ะมีญาติของนายอนุรักษ์เดชาอายุยี่สิบสามกับนายเศรษฐาจิรพนานุรักษ์อายุยี่สิบ
ขอใช้เป็นนามสมมุติเรียกว่านางเสาหน่อยเข้าไปที่โรงพักค่ะไปที่สภ.ปากเกร็ดเนี่ยค่ะ
เขาบอกว่าจะไปขอทำเรื่องประกันตัวทั้งสองคนเพราะว่าสองคนนี้ไม่รู้เรื่องด้วยจริง
ถูกกลุ่มที่ก่อเหตุว่าจ้างให้ขี่รถจักรยานยนต์ โดยให้ค่าจ้างคนละห้าร้อยเหมือนกับขี่รถไปรับกลับอย่างนี้ค่ะ
บอกว่าขอความเป็นธรรมผ่านสื่อหน่อยได้ไหมคือสองคนนี้นายอนุรักษ์กับนายเศรษฐาเนี่ยเขานั่งเล่นกันอยู่แถวบ้าน
มีคนรู้จักกันชวนบอกว่าขี่รถจักรยานยนต์ไปที่พื้นที่ย่านพระยาไกรให้หน่อย ให้คนละห้าร้อย อืม
น้องเขาก็โอเคยินดีห้าร้อยเนี่ยก็รับข้อข้อเสนอขึ้นรถไปกับเขาเพราะปกติทำงานได้วันละสองร้อยเอง
จ้างให้ขี่รถจักรยานยนต์วันละห้าร้อยก็ไป ปรากฏว่าพอไปร่วมกับเขาก็ทิ้งน้องสองคนนั้นน่ะแถวแถวพัฒนาการ
แล้วน้องก็นั่งแท็กซี่กลับกันเองก็คือเขาบอกว่าเขาไม่รู้เรื่องรู้แค่ว่าอาจางห้าร้อยแค่นั้นนะคะ
ไม่รู้จักเขาไม่รู้จักเขารู้จักกันเป็นทอดทอดพี่มันเป็นทอดทอด
บอกแค่ว่าไปซื้อรถแค่นั้นเองใช่เขาก็ให้ตำรวจอันนี้ตำรวจก็ให้พูดมากไม่ได้แต่ก็คือประมาณนี้แหละ
คือน้องหนูอยู่ห่างห่างอะพี่

รู้จักไม่รู้จักร่วมมากร่วมน้อยอะไรยังไง
ตำรวจก็ต้องไปดูหลักฐานโดยเฉพาะจากกล้องวงจรปิดใช่ไหม

คุณเดินมาเป็นกลุ่มแล้วตอนที่เขาก่อเหตุเอาปืนไป
จี้ที่เอวแล้วก็พาตัวฟลุ๊กไปคุณอยู่ด้วยกันแบบไหนอะไรยังไงใช่ไหม
ใช่มันก็ต้องให้รู้แบบชัดว่าพฤติการแต่ละคนเนี่ยเขาทำอะไรยังไงกันบ้างไงคะ
บางทีบอกว่าแค่ไปด้วยเฉยแต่พอไปด้วยแล้วสิ่งที่คุณเห็นว่าเขาเอาปืนจี้เด็กไปเพื่อไปทำร้ายอย่างนี้
แล้วคุณเฉยคุณไม่ช่วยคุณไม่ห้ามไอ้ตรงนี้มันก็อาจจะมีความผิดไปด้วยไง
คุณก็ยังเดินมันมีภาพที่เดินย้อนไปตั้งแต่ได้ตัวฟลุ๊กไปอะใช่ไหม
คุณก็เดินไปเรื่อยเดินไปเนี่ยอย่างนี้มันเป็นลักษณะพฤติกรรมแบบไหน
แบบที่โอ้โหผมก็ไม่รู้เรื่องจริงหรือว่ายังไง

ท่านผู้ชมครับในส่วนของฟลุ๊กนะฮะ คือหลังจากที่เกิดเหตุเนี่ย
ตอนเย็นเย็นค่ำเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในภาพในกล้องวงจรปิดที่ร้านจักรยานยนต์เนี่ยคือบ่ายวันศุกร์นะ
แล้วเย็นค่ำเนี่ยมีตำรวจที่นนทบุรีนะฮะมาหาคุณตาของฟลุ๊กที่บ้าน
ฟลุ๊กอยู่กับตากับยายนะฮะ เลี้ยงหลานอยู่นะฮะตากับยายเลี้ยงหลานวัยสิบหก
บอกว่าเนี่ยมันมีเหตุการณ์แบบนี้นะเกิดที่ร้านจักรยานยนต์นะแต่ว่าไม่รู้เนี่ยฟลุกหายไปไหนก็ไม่รู้นะครับ
จนกระทั่งต่อมาเนี่ยฮะมาเจอฟลุ๊กถูกทิ้งที่ลาดกระบังตรงนี้นะฮะ ที่มอเตอร์เวย์นะครับ
ล่าสุดนะครับฟลุ๊กนะครับ บอกกับเรานะฮะคือวันนี้ความจริงฟลุ๊กได้คุยกับพี่หนุ่มกรรชัยก่อน ค่ะ
บอกว่าเขารับจ้างเปิดบัญชีม้าให้กับเว็บพนันออนไลน์จริง มีผู้ชายสองคนมาติดต่อว่าจ้างให้เขาเปิดบัญชีธนาคารสองเล่ม โดยให้ค่าจ้างเล่มละห้าร้อยบาทต่อเดือน
ไม่ใช่ครั้งเดียวห้าร้อยนะฮะให้เดือนละห้าร้อย เปิดบัญชีธนาคารสองเล่มสอง สอง สองบุ๊กแบงค์
คือเดือนที่หนึ่งกับเดือนที่สองเดือนที่สามไม่ได้พอเดือนที่สามไม่ได้เขาก็ไปตรวจสอบบัญชีธนาคาร
ฟลุกบอกว่าสามแสนกว่าบาทเนี่ยนะเอาไปซื้อจักรยานยนต์สองคันนะครับก็เกือบแสนแล้วก็เอามาประกาศขายไง ที่ว่าคนร้ายมาแล้วแบบมาขอดูจักรยานยนต์หน่อยอะไรเนี่ยแล้วก็จี้ตัวไปไปทำลายเนี่ยเอาไปซื้อทองด้วย ซื้อทองเนี่ยซื้อทองน้ำหนักหนึ่งบาท ที่เหลือเอาไปใช้หนี้ อื มค่ะอืม ถามว่าใช้หนี้อะไรก็หนี้พนันออนไลน์ที่เขาไปเล่นพนันออนไลน์นั่นแหละ แล้วก็มีคนมาช่วยเหลือนำตัวส่งโรงพยาบาล ค่ะ
คุณตาของฟลุ๊ก ไปเยี่ยมหลานชายที่โรงพยาบาลลาดกระบังนะฮะ คุณบอมอภิวัตผู้สื่อข่าวของเราก็เลยขอคุณตาไปเยี่ยมด้วยหน่อยกันแล้วกัน จะได้คุยได้ถามให้ชัดหน่อยว่าเออตกลงแล้วเนี่ยมันยังไงกัน
คือทางแพทย์เจ้าของไข้บอกว่าอาการของฟลุกก็ดีขึ้นนะฮะ ก็ให้คุณตาเนี่ย เข้าไปคุยกับหลานชาย แล้ว
กลุ่มชายชะกันมาพาเขาไปจากร้านจักรยานยนต์ที่นนทบุรีเนี่ยนะฮะ
ถูก พาตัวไปที่ตลาดไทยก่อนนะ แล้วไปถูกทำร้ายร่างกายที่นั่น
ใช้ปืนทุบไทยทอยด้วย ถูกซ้อมด้วย
จากนั้นกลุ่มคนพวกนี้ เอายาอะไรก็ไม่รู้
ลักษณะน่าจะเป็นยานอนหลับ ผสมกับเหล้าหนึ่งขวด
ขวดกลมเลยนะฮะขวดใหญ่ แล้วก็กรอกปากให้เขาดื่ม
พร้อมกับพูดข่มขู่ว่าเดี๋ยวจะพาไปกัมพูชา
ไปชำละไปชำแหละอวัยวะขาย
ซึ่งฟลุ๊กบอกว่านั่นคือคำพูดสุดท้ายที่เขาจำได้
หลังจากนั้นเขาสลบสลายไปเลย มารู้สึกตัวอีกทีก็คือ
ก็อาจจะคิดว่าตายแล้วหรือรู้ข่าวว่าตำรวจกำลังไล่ติดตามตัวอยู่
ก็เลยปล่อยทิ้งก็เป็นไปได้ทั้งนั้นนะฮะ
ฟลุ๊กยอมรับว่าเขาเล่นพนันออนไลน์นะครับทุกผู้ชมครับ
เล่นพนันออนไลน์แต่ว่าเลิกเล่นไปแล้วนะ
ส่วนคนที่มาชักชวนให้เปิดบัญชีม้า ก็เป็นคนที่เล่นพนันออนไลน์ด้วยกันนั่นแหละ
สุดท้ายแล้วมันก็มีเรื่องอย่างที่เล่าให้ฟังเขาก็เห็นว่าเออ
เงินให้มาเดือนละห้าร้อยเนี่ยให้มาแค่สองเดือน
ก็เลยไปเช็คสมุดบัญชีแล้วก็เห็นว่ามีเงินเยอะ
ก็เลยปิดสมุดเล่มเก่าเปิดเล่มใหม่แล้วก็เบิกเงินออกมาใช้หมดเลย
แล้วเปิดบัญชีม้าจริงไหม จริงครับ ทำไมเราถึงทำอะครับ เออพี่เขาบอกว่า จะได้เดือนละห้าร้อยต่อทุกเดือนครับ อ่าเราทำมานานหรือยังครับ
เราถอนมาหมดไหม ฮะน้องเอาไปทำอะไรเอ่ย หมดครับ
เราไม่กลัวเหรอว่าเอาเงินออกไปแล้วเนี่ยเขาจะตามมาทำร้ายเราหรือว่าตามมาหาเราอย่างเงี้ยฮะ

ฟุกได้เล่นพนันออนไลน์ด้วยไหม

แล้วคนที่มาว่าจ้างเนี่ยเป็นเครือข่ายพนันออนไลน์เหรอ

แล้วกลุ่มพวกนั้นเนี่ยเขาเป็นแก๊งเครือข่ายกันประมาณสักกี่คนรู้ปะ
พอเยอะอยู่ครับ
คือแก๊งพนันออนไลน์พวกนี้มันไม่สามารถจะใช้บัญชีในการรับเงินจากคนที่เล่นพนันออนไลน์ด้วยบัญชีตัวเองได้ไง
มันผิดกฎหมายบริษัทบริษัทก็ไม่มีก็ต้องหาบัญชีม้า
ไปให้ใครมาเปิดบัญชีให้แล้วก็ให้เงินเขาเนี่ยนะฮะ
คุณผู้ชมครับตอนนี้อาการของฟลุ๊กก็ดีขึ้นนะฮะ

ขณะเดียวกันนะครับถ้าไปดู เฟซบุ๊กของฟลุ๊กนะฮะ
ก็จะสอดคล้องกับที่เขาบอกนะครับ
พอเขาได้เงินมาเขาก็เอาไปซื้อจักรยานยนต์สองคันนะฮะ
แล้วโพสต์ในการขายรถจักรยานยนต์เอาไว้นะครับ
เมื่อสิบหกกันยายนที่ผ่านมา
ลงโพสต์เอาไว้ตอนตีสามนะฮะ
นี่เห็นไหมฮะอ่า
โดยคนขายเนี่ยบอกปิดการขายวัยรุ่นปากเกร็ด รับรถเรียบร้อย
ยอมใจวัยรุ่นสมัยนี้จริงอายุสิบหกมีเงินเก็บซื้อรถราคาหกหมื่นกว่าด้วยตัวเอง
ยอมเฟี้ยวนี่คือคนที่ขายให้ อ่าหลังจากนั้นฟลุกก็ไปประกาศขายต่อ อืม ค่ะ
ซื้อมือสองนะฮะแล้วไปประกาศขายต่อนะครับ
บางคนก็โอ้โหเก่งจังเลยอายุสิบหกมีเงินซื้อจักรยานยนต์ราคาร่วมแสน
บางคนก็บอกนี่ มีเงินก็ใช้หนี้ด้วย นี่นะฮะ ค่ะ
ฟลุ๊กบอกว่าหลังจากถูกอุ้มขึ้นรถก็อย่างที่บอกเมื่อกี้นะฮะ
ถูกทุบที่ไทยทอยพาไปตลาดไทยพาไปซ้อม
เอายานอนหลับผสมกับเหล้ากรอกใส่ปากจนสลบไปเลย
สลบจำได้ว่าพวกนี้บอกว่าจะพาไปชำแหละขายที่ชายแดน
วันนี้นะครับคุณเอกพบเหลืองประเสริฐนะ
ก่อตั้งเพจสายใหม่ต้องรอดที่มาช่วยเหลือคดีนี้ให้กับคุณตา
แล้วก็ฟลุ๊กด้วยนะครับแล้วก็คุณตาบุญเลิศนะคุณตาของฟลุ๊กนะครับ
วันนี้ก็ได้เจอได้คุยกับผมในรายการเปิดปาก
ก็คุยกันเกี่ยวกับเรื่องนี้นะฮะคือถ้าพฤติกรรมต่างๆของแก๊งนี้เนี่ย
ก็ต้องบอกว่าผิดกฎหมายอยู่แล้ว แต่ มีคำถามว่าเอ๊ะแล้วฟลุ๊กล่ะอืม ใช่ค่ะ
บางคนบอกเอ้าก็ไปเอาเงินเข้ามานี่ ซึ่งคุณเอกภพกับ คุณตาบอกว่า ค่ะ
ถามว่าถ้าถ้าทางกฎหมายเลยนะ เงินมันอยู่ในบัญชีฟลุ๊ก
มันเป็นชื่อบัญชีเขาเขาถอนออกมาเนี่ยมันมันไม่ผิดหรอก
ถ้าจะผิดก็คือกลุ่มพวกนี้ถ้าจะเอาตามกฎหมายก็ต้องไปแจ้งความ
ว่าเฮ้ยนี่มันคือเงินที่ผมไปทำธุรกิจหรือทำมาค้าขายอะไรมา
คุณบอกว่าคุณจะเปิดบัญชีให้ผมใช้บัญชีก็ต้องไปฟ้องแต่จะฟ้องหรือเปล่า
แต่การ จ้าง จ้างเปิดบัญชีธนาคารมันก็ผิดกฎหมายอยู่แล้วไงคะ ธุรกิจมันผิด กฎหมายไง
อันนั้นผิดอยู่แล้ว อันนั้นผิดอยู่แล้วใช่ไหมฮะ ใช่ไง
แต่ทีนี้เนี่ยคำถามก็คือว่าแล้วฟลุ๊กเนี่ยจะเอายังไงต่อ
ถ้าออกจากโรงพยาบาลมาเนี่ยแล้วจะเอายังไงต่อกับจักรยานยนต์สองคันที่ยังมีอยู่
ทองบาทนึงไอ้เงินที่เหลืออีกประมาณแสนนึงก็เอาไปใช้หนี้พนันออนไลน์
แล้วพวกนี้จะยังตามมาทวงหนี้อีกไหม เนี่ยนี่คือสิ่งที่ตาเขากังวล ค่ะ
แต่พวกนี้ก็กำลังถูกไล่จับอยู่แต่ที่ถูกไล่จับอยู่เนี่ยอันนี้คือแก๊งลูกน้อง
มันจะสาวไปถึงต้นต่อหรือเปล่า ล่ะ ใช่ แล้วไปบิดเงินเขาไงใช่ไหม อ่า อืม
ไปเบี้ยวเขาเปิดบัญชีม้าให้เขา แล้วถึงเวลาเนี่ยไปหักเขา
ไปเอาเงินออกมาใช้เองแล้วปิดบัญชีหนีแล้วเขาก็เลยเนี่ยมาเอาเรื่องตรงนี้เนี่ย
แล้วกลัวเขาจะมาตามต่อเรื่อยมาเอาเรื่องเรื่อยแล้วมันไม่จบนะ
ใช่ไงนั่นไงเนี่ยคือสิ่งที่ยังเป็นคำถามอยู่นะฮะ
ส่วนเรื่องเปิดบัญชีม้าเนี่ยนะครับท่านผู้ชมครับ
เอาละเงินในบัญชีของคุณคุณจะบอกว่าคุณเอาออกมาใช้
แต่จุดเริ่มต้นเนี่ยคือการรับจ้างเปิดบัญชี ค่ะ
มีตัวอย่างคำพิพากษาของสารดีกาสารดีกานะฮะ
เพราะว่าคดีนี้เนี่ย ถือว่าเป็นการร่วมกันฟอกเงินโทษจำคุกหนึ่งถึงสิบปีนะครับ
คำพิพากษาสารดีกานะฮะสองหนึ่งสองศูนย์ทับสองห้า
ระบุว่าการรับจ้างเปิดบัญชีย่อมเล็งเห็นผลว่าผู้รับซื้อ
จะนำไปใช้ในทางผิดกฎหมายจะอ้างว่าถูกหลอกไม่ได้
การกระทำจึงเป็นการให้ความช่วยเหลือหรือให้ความสะดวกในการที่ผู้อื่นกระทำความผิดฐานช่อโกง
และเป็นผู้สนับสนุนการใช้บัตรอิเล็กทรอนิกส์สำหรับเบิกถอนเงินสดของผู้อื่นโดยมิชอบ

ใช่ เพราะว่านี่คือคำพิพากษาศาลฎีกาที่เป็นตัวอย่างกรณีศึกษาในเรื่องของการเปิดบัญชีม้า
จะบอกว่าไม่รู้ถูกหลอกให้เปิดบัญชีม้าเนี่ยไม่ได้
มีหลายคดีที่เราพยายามจะ เตือนเรื่องของการรับจ้างเปิดบัญชี ใช่
เพราะว่าจะบอกว่าไม่รู้ถูกหลอกเขามาให้เปิดบัญชีก็เลยเปิดให้ไม่รู้เรื่องเนี่ยมันไม่ได้ไง
แล้วอันนี้ยิ่งเสี่ยงยิ่งอันตรายใหญ่เลยนะคือไปหักแบบว่าเฮ้ยเงินเยอะเว้ยบัญชีนี้ที่เราเปิดให้ไป
ปิดบัญชีถอนมาใช้เองเลยดีกว่านี้เกือบตายนะฮะ
แต่ยังไงก็ตามแต่น้องฟลุ๊กก็เป็นเด็กอายุสิบหก แล้วมาโดนทำร้ายโดนอะไรแบบนี้มันก็ผิดครับ

ใช่ไงคะคุณผู้ชมทีนี้ค่ะที่บอกคุณผู้ชมไปว่านายกิติพรวัวน้อยเนี่ยที่ถูกออกหมายจับคนแรกเลยเนี่ยนะคะที่ก่อเหตุเนี่ย
ตำรวจสภ.ปากเกร็ดขออนุมัติศาลออกหมายจับแล้วเขาก็เคยเป็นข่าวว่าเป็นเจ้าของร้านขายปลาที่จตุจักรร้านดังเลยอะ
ที่มีให้พริตตี้ใส่ชุดบิกินี่ไปแหวกว่ายอยู่ในตู้ปลาตั้งแต่เดือนกรกฎาคม

ทีมข่าวของเราไปที่ร้านที่จตุจักรเลยนะคะตามคลิปภาพซ้ายมือที่เป็นข่าวไปก่อนหน้านี้
จากร้านค้าแถวนั้นรอปภที่
ก็ให้ข้อมูลตรงกันว่าเคยเจอนายกิติพรเจ้าของร้าน
มาร้านล่าสุดก็คือสองสัปดาห์ก่อน
หลังจากนั้นก็ไม่เห็นอีกเลยจนมารู้ข่าวเหตุการณ์นี้ค่ะ
คุณผู้ชมครับวันนี้ร้านซ่อมรถจักรยานยนต์ที่น้องฟลุ๊ก
ถูกกลุ่มชายชะกันบุกมาอุ้มตัว
ตามภาพในกล้องวงจรปิดที่ให้ดูไปตั้งแต่ต้นข่าวอะค่ะ
วันนี้ร้านปิดนะคะอันนี้คือภาพล่าสุดวันนี้

ทีมข่าวก็พยายามติดตามติดต่อเจ้าของร้าน
เผื่อจะขอข้อมูลเผื่อจะมีข้อมูลอะไรเพิ่ม

ทีมข่าวของเราได้ข้อมูลจากพนักงานปั๊มน้ำมัน

สงสัยไปแอบจอดในซอยข้างปั๊ม

แต่ก็ไม่รู้หรอกว่าเป็นกลุ่มเดียวกันหรือเปล่านะคะ
คุณผู้ชมคะนักข่าวของเราลงพื้นที่ไป
แล้วก็ได้ภาพจากกล้องวงจรปิดเพิ่มเติมมาค่ะ

นี่ค่ะ บนถนนสุขาประชาสรรค์สามปากเกร็ดนนทบุรี
ผ่านไปมุ่งหน้าไปตลาดปากเกร็ด
กล้องตัวเดียวกันเห็นรถต้องสงสัยอีกคันนึง
คือห่างกันสักประมาณนาทีเดียวค่ะพี่อุ๋ยคุณผู้ชมค่ะ

รถทั้งสองคันเป็นรถต้องสงสัย
ตรงกับรถที่ตำรวจยึดไปเก็บไว้ที่สภ.ปากเกร็ดเพื่อขยายผลค่ะ